ที่หน้าโรงพักที่ลบบุรีนะฮะสพเมืองลบบุรี
มีกระบะคันหนึ่งแต่งซิ่งไปดริฟท์รถอยู่หน้าเสาทงของโรงพัก
โอ้โหทำไมกล้าทำอะไรแบบนั้นคะ ช่างกล้าจริงจริงอ่า
ทำไมกล้าขนาดนี้เดี๋ยวมีเหตุผลมาบอกนะครับ

โอ้โหใส่เพลงมาซะมันเลยค่ะ คนที่เอาคลิปไปลงใส่เพลงมาให้เรียบร้อย
ค่ะ สุดท้ายปลายทางนั่นฮะตำรวจไปดักอยู่ฮะ ค่ะ
ถึงขั้นต้องแบบลากกระชากกันลงมาจากรถเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ คนขับรถคันนี้นะฮะกระบะแต่งซิ่ง อ่า อันนี้เป็นเป็นช่วงที่มาดริฟหน้าเสาธง นี่ฮะวงเวียนตรงนี้เลยนี่อ่าแล้ว เดี๋ยวจะมีภาพช่วงท้ายๆที่แบบโอ้โหตำรวจนี่ลากตัวลงมาจากรถเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นพื้นที่สภ.ค่ะ เมืองลพบุรีนะฮะดริฟรอบเสาธงนะครับ คือตำรวจนี่ต้องไปดักรออยู่อะ นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ซิ่งไปซิ่งมาแถววงเวียนเทพสตรีมาก่อนนะฮะ เขาก็แจ้งตำรวจกันตำรวจก็พยายามไล่สกัดรถกระบะคันนี้
เนี่ยขับเข้ามาในพื้นที่สพเมืองลบบุรี แล้วก็เป็นไปตามภาพ
นี้เลยดริฟต์โชว์รอบเสาธงอยู่สามรอบ เหมือนกับว่าจะหนีออกไป
ทางด้านหน้าโรงพักหรือยังไงก็ไม่รู้อาจจะรู้ว่าตำรวจไล่
ตามอยู่ตั้งแต่ถนนข้างนอก เลยมาเย้ยตำรวจหรือยังไงแล้ว
พอจะออกไปตรงนี้เนี่ยตำรวจไปดักรอไว้แล้วนะครับ แล้วก็นำตัว
ลงมาได้ ชื่อนายกิติศักดิ์เชื้อบ่อคานะครับชื่อเล่นชื่อเอ็มนี่ เอ็ม
นี่ต้องกระชากนี่ต้องดึงลงมาอย่างนี้เลย คือพอได้ตัวมาเนี่ย
เอ็มเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้วนะ พูดจาวกวนนะ คือตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะฮะ ไม่ได้เมาเหล้าเมาเบียร์ ค่ะ เมา
อะไรไหมคะ นั่นไง เมายาบ้า เอ็มบอกเสพยาบ้ามาสิบเอ็ดเม็ด โหย
เม็ด นี่ฮะไปดริฟมาทั่วเมืองเลยแล้วมาดริฟที่ โรงพัก
อีก นั่นน่ะสิ นี่ฮะก็ถูกแจ้ง สิบเอ็ดเม็ดดีไม่ตายเอานะพี่อุ๋ยจริง
ข้อหาไปนะครับเสพยาเสพติดนะขับขี่รถเสพยาเสพติดให้
โทษประเภทหนึ่งคือขับรถโดยเสพยาก็ต้องผิดนะฮะไม่ใช่ว่าแค่
เมาเหล้าเมาบีแล้วจะถูกจับนะฮะเมายาบ้าก็ไม่ได้นะครับ
เรื่องขับรถประมาทด้วยนะครับแล้วก็ขับรถไม่คำนึงถึง
ความปลอดภัย พันธุ์ตำรวจเอกรักษักเมฆจินดาภูมิกับการ
สพเมืองลบบุรีบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขามีอาชีพขายที่นอนนะ
เคยเอาที่นอนเนี่ยไปวางขวางถนนมาแล้วนะ จนรถติด ค่ะ
กันยาวเหยียดชาวบ้านเดือดร้อนตอนนั้นตำรวจเนี่ยไปจัด
การเนี่ยเขาบอกว่าเขาเครียดปัญหาครอบครัวก็ว่ากล่าวตัก
เตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปแต่คราวนี้ก่อเหตุอีกฮะ
อืมอ่าแต่คราวนี้ตำรวจบอกครอบคงครอบครัวอะไรคงไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
ค่ะเสพยาบ้าสิบเอ็ดเม็ดเนี่ยค่ะโอ้โหแต่ความจริง
ต้องขอบคุณตำรวจเขานะ ไม่งั้นไม่รู้ไปต่อนี่จะไปเกิดอุบัติเหตุ

เพราะคงจะเมาแบบเอาไม่อยู่แล้วอะ